คุณผู้ชมคะคลิปนี้ดูกันหน่อยในโซเชียลเนี่ย

แล้วภาพที่เห็นตรงหน้าเหมือนกับแม่ค้า
มาต่อว่าตากับหลานตัวน้อยนะเด็กอนุบาลอยู่เลย

ใช่ค่ะแล้วก็มีการพูดด้วยถ้าเกิดรุ่นเดียวกันเนี่ย
งายท้องไปแล้วพูดจากวนส้น

เสียเลยท่าทีแล้วแกเข้าซอยเลย นี่ไม่ดังเหรอ อันนี้ไม่เรียกว่าไม่ดังเหรอ เปิดไม่ต้องเปิดดังลั่นแล้วเขาจะให้เขาให้เองไม่ต้องเปิดลั่นหรอก
โอ้โหเหมือนที่แม่ค้ากำลังมาไล่
คุณตากับหลานที่มาขอทานอยู่ตรงนี้นะ

เปิดดังเปิดดังอะไรเนี่ยฮะ เพลงเพลงคุณ

แล้วก็มีคนเอาไปแชร์ต่อด้วยนะคะ

แล้วพอเขาขึ้นเป็นตัวหนังสือนั่นคุณผู้ชม

คือเขาบอกว่าตาเปิดเพลงให้หลานเต้นใช่ไหม
แม่ค้าแถวนั้นก็ตะโกนให้ตาเบาหน่อย
เดินมาต่อว่าแบบในคลิปนี่แหละเห็นแล้วบีบหัวใจ
ไม่สงสารเด็กน้อยตาดำบ้างหรือไง
บอกหรือว่าพูดกันดีก็น่าจะพอแล้ว

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อายุทยาตลาดไหนตรงไหน
นี่เป็นหมู่บ้านในอำเภออุทัยนะคะ
ซึ่งเป็นตลาดนัดเขาแบ่งเป็นล็อกให้เช่าไง
แล้วตัวของแม่ค้าคนนี้เขาก็มาเช่าล็อก
ตอนที่เราไปถึงที่ตลาดนี้เราไม่เจอตาหลานหรอก
แต่ก็ไปถามแม่ค้าที่เขาขายของอยู่
แม่ค้าเขาบอกด้วยนะบอกว่าอ๋อตอนไปถึงเนี่ย
ก็เจอคุณตากับหลานเนี่ยปกติจะมาอาทิตย์ละสองครั้ง
จริงตอนเราเข้าตลาดนัดนะนักข่าวเราไปพูดคุยกับพ่อค้า
แม่ค้าที่อื่นร้านอื่นก่อนนะที่ไม่ใช่แม่ค้าที่ยืนด่าตานะ
พ่อค้าแม่ค้าร้ายอื่นก็ให้ข้อมูลว่า
คุณตาเนี่ยปกติจะมากับคุณยายแต่พักหลังเนี่ยพาเด็กน้อยมาด้วย
บางคนก็รู้ว่าเป็นหลานคุณตาบางคนก็ไม่รู้นะว่าเป็นหลานคุณตานะ
แต่จะเริ่มเปิดเพลงดีดพินตั้งแต่บ่าย
นี่แม่ค้าคนนี้บอกว่าก็เคยไปบอกคุณตาเหมือนกัน
บอกตาเปิดเพลงเบาหน่อยเพราะเสียงมันดังจริง
แต่พอคุณตาได้ดื่มดื่มอะไรไม่รู้นะแม่ค้ากับพ่อค้าบอกแบบนี้
ได้ดื่มก็จะเปิดเพลงดังขึ้นทุกครั้งไป
พ่อค้าคนนี้ก็ยืนยันเหมือนกันบอกคุณตาเนี่ย
เปิดเสียงเพลงผ่านลำโพงดังจนเกินไป
ดังจนเกินไปจนพ่อค้าแม่ค้าบางคนบอกทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
และทีนี้เราไปเจอกับแม่ค้าที่ยืนต่อว่าคุณตา
เราก็ต้องฟังแม่ค้าที่ยืนต่อว่าคุณตาเนี่ย
ว่าทำไมถึงไปว่าคุณตา
นี่ไงแม่ค้าคนนี้ที่ต่อว่าคุณตาเขาชื่อว่านางสาวรัตนาพรนะคะ
เธออ้าวอ้าวทำไมอะ

ไปโรงพักเลยเหรอนี่เธอไปแจ้งความค่ะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะว่าจะเอาผิด
แล้วจะเอาผิดกับคนคนนี้
ทำให้ฉันเสื่อมเสียไปบอกกับตำรวจแบบนี้

คือถ้าเกิดว่าไปทำแบบนั้นไปเอาผิดไม่ได้หรอก

แล้วทีนี้เธอน่ะก็เลยบอกกับนักข่าวของเรา

อันดับแรกเลยคือต่อว่าตาจริง
แล้วตาก็เปิดเพลงดังจริง
ตาเร่งตาเร่งให้มันดังดัง

ทีนี้ก็เลยถามไงเรื่องเกี่ยวกับเสียค่าที่
เพราะถามว่าอ้าวเนี่ยตาแล้วเนี่ยตามาขอตังค์ตรงนี้

เพราะร้านค้าอื่นเขาเสียค่าที่ค่าเช่ากันนะนะ
ใช่ค่ะตาตอบกลับมาว่าก็ถ้า
ถ้าจะให้เสียค่าที่ก็เสียได้
ทีนี้ตัวฝั่งแม่ค้าก็เลยตอบกลับไปว่า
อะงั้นไปจ่ายค่าที่ก่อนแล้วจะมาลงตรงไหน
ก็คือจะมาเปิดเพลงจะมาให้หลานเต้นตรงไหนก็ได้

ตัวเธอเป็นคนที่พูดเสียงดังอยู่แล้วไง
แล้วเวลามีคนถ่ายคลิปไปลงโซเชียลแบบนี้
ตัวเธอเนี่ยเสียคนมาด่าเธอเยอะเลยอะ เออลองฟังเธอหน่อยไหม ใช่ฮะ บางคอมเมนต์มาด่าแบบหยาบๆ
เขาจะเปิดเสียงดังพอเดินไปบอกเขาเขาก็ไม่ฟังคือยิ่งบอกแกแกก็ยิ่งดังแต่หนูว่าเป็นคนเสียงดังหนูก็จะบอกลุงเบาหน่อย
ดังเนี่ยแม่ค้าเขาขายก็ไม่รู้เรื่องแต่มันดังจริงแต่หนูว่าไม่ใช่ว่าคนใจร้ายนะ หนูว่าซื้อน้ำ

คือเขาไม่รู้ที่มาที่ไปเขาไม่สมควรเอาไปลง นี่ไง เออเธอบอกแล้วปกติ ครับ
เธอเป็นคนซื้อน้ำให้แบบคนที่มาขอทานกิน
แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันยังไงเธอไม่พอใจไง
ใช่เธอก็ไม่พอใจคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะ
เธอบอกว่าจริงเธอคอยช่วยเหลือดูแลคุณตาด้วยซ้ำ
ก่อนหน้านั้นนะฮะว่าคุณตาจะมีที่นั่งตรงไหน
ไปเปิดหมวกตรงไหนเธอก็คอยหาที่ให้นะ
แต่คราวนี้มันสุดจะทนจริงฮะรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าอื่น
ก็บอกเหมือนกันว่าคุณตาชอบเปิดเพลงดังเกินไป

ผู้เช่าทางเจ้าของตลาดนัด
คนที่แบบมาให้เช่าเนี่ยเขาจะว่ายังไงจะมีวิธีการ

แต่ว่าต้องมีคนไปบอกเป็นคนกลางที่ไปบอกคุณตานะ
การจัดการว่าจะทำยังไงหลังจากนี้